ร้องได้ให้ล้าน

แฟนของเราสิไม่มาหา
หลอกให้รอคอยท่า

ก็เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า

มันยังเป็นเพลงแห่งความหวังด้วยคุณผู้ชม

มีนัยยะหลายอย่างอยู่ในเพลงนี้ครับ
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้นะครับทุกอย่าง
ก็จะคลี่คลายขึ้นนะครับ
คิดว่าผ่านได้ไหมครับเพลงนี้แม่เตย

แสดงว่ามีความตั้งใจมากนะ
เวลาตอบเวลาอะไรเนี่ยมุ่งมั่นมากว่า
หนูจะต้องทำให้ได้ฉันจะต้องทำให้ได้
เพื่อใช้หนี้ให้คุณย่าให้ได้

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องใบเตยร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
และน้องใบเตยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โฆ่งใจโฆ่งใจโฆ่งใจโฆ่งใจ
และเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องใบเตย ร้อง
น้องใบเตยร้อง
ร้องได้ครับ
ดีมาก
ไม่ทำได้เลย
หนึ่งหมื่นที่แสนยิ่งใหญ่ค่ะ
หนึ่งหมื่นจากพลังที่มีอยู่ยี่สิบกิโลกว่าจากน้ำหนักค่ะ

รับราคาหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับ รับไปแล้ว

การของเราจูบแล้วลาครับพุ่มพวงดวงจันทร์ จากฝีมือของน้องใบเตยมุ่งมั่นมาก เรียกว่า ตัวลอยเกิดถึงข้างบนนี้เลยนะไม่ได้ดีใจแบบนี้มานานหรือยัง ใบเตย ดีใจค่ะ
ครับน้องใบเตย นานแล้วค่ะ ปกติอยู่บ้านช่วยคุณปู่เสิร์ชแบกไม้แบกอะไรเนี่ยได้วันละกี่บาทคุณปู่ วันละร้อยห้าสิบบาทครับ ทำงานกันรายวัน วันละประมาณร้อยห้าสิบ ก็ยาทองก็ขายของ ครับผม ครับ ครับ
ขายได้ไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้ให้เขาค่ะ เก็บไว้สำหรับดอกของเงินกู้ ค่ะ หักไว้เลยเฉลี่ยเกือบวันละร้อยกว่าบาทนะครับ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
เดือนหนึ่งสามสิบวันวันหนึ่งวันหนึ่งต้องเก็บให้ได้ร้อยยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้
ต้องหักไว้เลยค่ะก็หนักหนาสาหัสอยู่เพราะว่ามันต้องทุกวัน
บางวันขายไม่ได้ก็มีนะผมต้องไปช่วย แล้วถ้าขายไม่ได้ผลไม้ก็เน่าอีก ครับผม
ขายไม่ได้ก็มีเพราะช่วงนี้ขายลำบากค่ะช่วงหน้าผลไม้พอหมุนได้ แต่ช่วงหน้านี้หมุนไม่ได้เลยค่ะ ครับ
ขายก็คือเป็นเพลิงที่พักอยู่ด้วยนะครับอยู่ริมถนนถนนอะไรฮะ
จันทบุรีสะแก้วค่ะ จันทบุรีสะแก้ว ค่ะ สภาพที่อยู่เป็นยังไงคะ
ก็จะพังแล้วค่ะไม่ไหวแล้วมันจะทนลมทนฝนไหวหรือเปล่าปีนี้ค่ะ
ก็คือข้างหน้าเป็นเป็นแผงขายผลไม้ยกพื้นขึ้นมา แล้วก็ ค่ะ ข้างหลังก็เป็นที่นอน
หลังคาเป็นอะไรครับ เป็นสังกษี สังกษีค่ะ
อยู่มากี่ปีแล้วจ๊ะเจ็ดปีค่ะเข้าปีที่แปดค่ะ
แล้วน้ำไฟอะครับยังไง น้ำไฟเขามีหมู่บ้านเขามีปลาปลาค่ะ
ไฟเป็นไฟของคนเขาทำไฟเราต้องซื้อไฟเขาใช้ค่ะหน่วยละสิบบาท
ก็ไปต่อเข้ามาแล้วก็คิดดูมิเตอร์หักเพราะว่าเราจ่ายเท่าไหร่หน่วยละสิบบาท
ใบเตยก็อยู่เพลิงอย่างนี้กับย่ามาตั้งแต่จำความได้ใช่ไหม ค่ะ
เรามีบ้านในฝันที่เราอยากจะได้ไหมบ้านในฝันเราเป็นยังไง
มีค่ะ เป็นแบบไหนบ้านในฝันของใบเตยอะ
เป็นบ้านปูนค่ะอืมที่มันแข็งแรงหน่อยนะ
อยากได้ห้องนอนของตัวเองไหม อยากได้ค่ะ
แล้วที่บ้านเนี่ยส่วนไหนของบ้านที่มันดูแย่สุดต้องการปรับปรุงที่สุดเลย
ต้องการปรับปรุงที่สุดคือห้องครัวค่ะ ห้องครัวของบ้านมันเป็นยังไงครับลูก
มันเป็นที่แรกมันตั้งอยู่อย่างนี้แต่ตอนนี้มันเริ่มเอน
มันเอ็นเสามันเอ็นจะล้ม ก็ด้วยมันไม่ได้เป็นการก่อสร้างแบบถาวรนะนะ
เด็กนี่เขาเคยบอกไหมว่าถ้าเรามีบ้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันจะดีนะปู่
ย่า ใบเตยเขาเคยบอกเขาจะเรียนสูงเพื่อที่พ่อกับแม่จะไม่ได้ลำบาก
มีบ้านที่เป็นของตัวเองนะครับจะบ้านเล็กบ้านใหญ่อะไรไม่สำคัญ
คุณย่าขายผลไม้อะไรมั่งคะเนี่ย?
ขายพวกผลไม้พวกทุเรียนพวกเงาะอย่างนี้ค่ะหน้าหน้า นี้ก็ไม่มี ผลไม้ค่ะตาม ฤดูกาล

มีส้มมีพวกสละอย่างนี้ค่ะแตงโมสับปะรด เพราะทุเรียนก็เริ่มออกค่ะ

เวลาเอามาขายไม่ดีเกิดมันหมดอายุมันสุกเกินไปงอมเกินไป

ผลไม้อะไรขายดีสุดคะใบเตย
ก็คือจะเป็นสละค่ะ

นี่สมมุติว่าตอนนี้คนดูหกสิบล้านคนทั่วประเทศเลยนะอยู่ทางบ้านดูใบเตยอยู่

ใช่จะชวนเขาไปซื้อผลไม้ร้านใบเตยได้ไงคนจะรู้ได้ไงว่าร้านนี้เป็นของใบเตยไหนลองชวนสิ
ร้านหนูเป็นจุดสังเกตยังไงชวนคนไปซื้อผล

ร้านอยู่ถัดจากต้นไม้ใหญ่มาสองร้านค่ะ

ใหญ่แค่ไหนต้นอะไร

มีค่ะจะเขียนว่าร้านเจ๊ทองค่ะ

แถวสาแก้วแวะร้านเจ๊ทองนะคะซื้อผลไม้ได้กับใบเตยค่ะบอก
ผ่านแถวสระแก้ว แวะซื้อผลไม้ ได้ทางใบเตยนะคะ

ถัดจากต้นไม้ใหญ่มาสองล้าน
ถัดจากต้นไม้ ใหญ่ มาสองล้านสังเกตให้ดี
กลับไปเอาไปทำป้ายเลยคุณย่าทำป้ายติดเลย
เจ๊ทองใหญ่ผมว่าขายได้แน่นอนมีคนดูรายการเราเยอะ

อยากให้ช่วยกันบางทีแบบคนเราก็หากินกันจนสุดตัว
เอวกิวจริงเพื่อให้รอดไปวัน
วันโอ้โหนะคะร้านแบบนี้แถวทางเชียงรายเลยเหมือนกันหน้า
สตอเบอรี่อย่างนี้หรือสับปะรดภูแลอย่างนี้
เป็นยี่สิบสามสิบล้านเหมือนกันเหมือนกันหมดอยู่เรียงทาง

เป็นคนหนึ่งเลยที่เวลาไปไปอย่างนี้แล้วก็ชอบแวะ
ร้านผลไม้ข้างทางอย่างนี้ค่ะแวะชิมทุกร้านเลย
แล้วซื้อไหม ซื้อไหมชิมแล้วซื้อไหม ก็ชิมทุกร้านมันก็อิ่มแล้วกว่าจะถึงร้านสุดท้าย ล้อเล่นล้อเล่นใบเตยหันมา
องหน้าแบบ ระวังนะใครแวะเวียนไปก็ไปอุดหนุนกันนะครับร้านเจ๊ทองนะครับตอนนี้มาสู่การ

ใบเตยนะครับเพื่อที่จะได้ตามฝันให้ได้
ตอนนี้รับไปแล้วหนึ่งหมื่นนะครับ

เราต้องการใช้หนี้ให้กับคุณย่าหรือคุณแม่เนี่ยนะครับ

ทีนี้มาถึงเพลงที่สองแล้ว

ค่าสองหมื่นบาทนะครับถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

เมื่อเช้าค่ะ เมื่อเช้า อุ้ยเมื่อเช้านี้เองหวานหมูละทีนี้ เยี่ยมจริงๆ
นะฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่สองนะถ้าร้องได้ก็แน่นอนรับสองหมื่นนะครับ
ตอนนี้สิทธิ์ของใบเตยก็หยุดได้แล้วเพราะมีเงินสะสมแต่ถ้าเกิดเราร้องได้เราก็ไม่ต้องหยุด
เราก็ร้องต่อเพียงแต่ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้เท่านั้นเองพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขัน
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วตอบมาเลยครับใบเตยให้ได้ยินชัดกันไปนะครับว่าฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทใบเตยจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยครับมีให้ทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกัน
ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ เอาล่ะ

เพื่อจะคว้าสองหมื่นบาทไปให้ได้ค่ะ
ก็มาชมการต่อสู้ของสาวน้อยคนนี้กันต่อนะครับ

ฉะฉานดีมากถ้าพร้อม ก็มาเลยครับเพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ให้มากกว่านี้เหลือเกิน
แต่กลัวจะเพลิน
จนเผลอทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิ่งที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลๆเจอหน้ายิ้มให้ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้
ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ
บางอย่างที่ขอมากไป เจ้าที่หัวใจเขาห่วง

น
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง
ขออย่าได้มองความซื่อแล้วแปลว่าง่าย
เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อยากใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ
ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต